ดูกันต่อที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวหมาดกันหน่อยดีกว่านะคะ
สำหรับหนุ่มโทนี่นั่นเองนะคะงานแต่งงานเขาเนี่ยก็โอ้โห
เป็นที่ฮือหาพูดกันปากต่อปากเลยนะคะว่ามีความน่ารักอบอุ่น
แล้วก็จัดงานได้แปลกแหวกแนวรวมไปถึงแฟชั่นเซ็ตของบ่าวสาว
แต่ละอย่างเนี่ยเป็นกระแสทั้งนั้นเลยค่ะเจอโทนี่ทั้งทีถามหน่อยชีวิตหลังแต่งงานเป็นยังไงบ้าง
มันมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่าโทนี่เองก็บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ
เพราะว่าอยากใช้ชีวิตร่วมกันอยู่แล้วก็เข้าใจเข้าอกเข้าใจกันฟรีทุกอย่างอยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็โมเมนต์หนึ่งที่หลายคนเห็นในวันงานเนี่ยช่วงเย็นเนี่ยช่วงตอนส่งตัวเจ้าสาวค่ะ
โทนี่แล้วก็แก้วใครจะไปคิดนะว่าแบบเด็กสายติสอย่างนี้
จะมายืนร้องห่มร้องไห้กันในงานนะเขาร้องจริงคุณผู้ชมร้องด้วยความซึ้งใจ
เพราะว่าซึ้งใจที่ได้มีกันและกันแล้วก็ได้อยู่ในวันสำคัญที่ทั้งคู่วางแผนอนาคตในชีวิตร่วมกันไว้นั่นเองนะฮะ
แล้วโทนี่เล่าให้ฟังด้วยว่าช่วงที่เริ่มพิธีตอนสี่โมงเย็นพี่แจ๊คก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นอยู่เหมือนกัน
ทั้งคู่ก็ช่วยกันแก้จนกลับมาใช้งานได้อย่างที่วางแผนเอาไว้ราบรื่นเลย
แล้วพอเจอหน้ากันในพิธีก็เลยเป็นฟิลแบบเฮ้ยเราผ่านไปอีกหนึ่งปัญหาด้วยกันอีกแล้ว

หลายอย่างเนาะกว่าจะมาถึงวันนี้นะคุณผู้ชมนะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอย่างที่บอกไปว่า
สีผมบนหัวเจ้าสาวบางทีมันก็ไปหนักอยู่บนหัวคนอื่น

จริงก็เห็นข่าวพร้อมกับทุกคนด้วยซ้ำ
ก็คำติชมก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป
แต่ก็อยากจะบอกให้ทุกคนเข้าใจว่าความเป็นตัวตนของทั้งคู่เนี่ยเป็นอย่างนี้
แล้วก่อนหน้านี้ที่แก้วเขาตัดผมสั้นก่อนวันแต่งงานเนี่ย
หลายคนก็บอกเอ๊ะเจ้าสาวทำไมไม่ไว้ผมยาวหน่อยจะได้รวบได้กล้าวได้สวย
ใช่ไหมใส่ชุดไทยโทนี่บอกผมตัดให้เอง
แล้วก็ที่ทำสีแบบครึ่งหัวโทนี่บอกว่าผมนี่แหละก็เป็นคนเชียร์อีก

แล้วก็บอกอีกด้วยว่าจริงแล้วเนี่ยโทนี่ก็อยากจะทำเหมือนกันสีเนี่ย
เออซึ่งผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายไม่มีใครติดอะไรเลยค่ะ

ความสวยงามของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะเหมือนกับความจริงของทุกคนไม่เหมือนกันนะ
เรายอมรับได้อยู่แล้วว่าแบบใครอาจจะไม่ชอบอาจจะไม่ถูกใจหรืออย่างนี้
แต่เรารู้สึกว่า สิ่งที่เราทำในวันนั้นคือมันเป็นความต้องการของเราทั้งคู่ล้วน
เราเองก็เป็นคนที่แบบ ยุให้เขาทำเหมือนกันนะว่าแบบเออทำเลยทำเลยอะไรอย่างเงี้ยเอออยากเห็นเหมือนกัน
ตอนแรกผมก็กะทำด้วยว่าแบบครึ่งของแก้วครึ่งหน้าครึ่งหลังใช่ป่ะเราอะครึ่งซ้ายครึ่งขวาอะไรเงี้ย
มีความเป็นหยินหยางอะแบบขาวดำอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าหน้าเรามันไม่ให้อะไรไง
แหมก็น่ารักคู่นี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเอ่อเจ้าพ่อเจ้าแม่แฟชั่นนะคะ ก็อย่าไปดราม่าเลยเนาะ